คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราไปดูเรื่องราวของจังหวัดต่างๆที่ณขณะนี้ต่าง
รวมพลังการซื้อข้าวจากชาวนาหลายพื้นที่เลยนะครับ
ทำให้ชาวนานั้นเริ่มยิ้มได้แต่จังหวัดจะซื้ออย่างเดียวก็ไม่ได้

ปรับวิธีการผลิตปรับเรื่องของผลผลิตต่างๆแพ็กเกจจิ้ง
ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าณวันนี้ชาวนาเนี่ยยิ้มได้มากขึ้นยิ้มได้
กว้างขึ้นจากพื้นที่ไหนกันบ้างครับ เริ่มต้นไปดูกันที่
จังหวัดชัยนาธนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ชาวนาเร่งการเกี่ยว
ข้าวเพื่อส่งขายโรงสีหลังจากมีการปรับราคารับซื้อขึ้น
จากเดิมโดยราคารับซื้อข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่
ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท จากเดิมเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ราคาที่รับซื้อ
ต่อตันเนี่ยอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาท เจ้าหน้าที่รับซื้อข้าวเปลือกของโรง
ศรีธนสันไรซ์ตำบลคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมเปิดเผยว่าสัปดาห์นี้
ครับข้าวเปลือกของชาวนาเริ่มมีปริมาณที่ป้อนเข้าโรงสี
น้อยลงทำให้ราคาปรับขึ้นตามกลไกตลาด ประกอบกับเริ่มมีความ
ชัดเจนในการแก้ปัญหาราคาข้าวของรัฐบาลทำให้โรงสีกล้า
ที่จะรับซื้อข้าวเปลือกในราคาที่สูงขึ้นประกอบกับระยะนี้
ไม่มีฝนตกคุณภาพข้าวอยู่ในเกณฑ์ดีซึ่งในราคาปัจจุบัน
ถ้าความชื้นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลยนะครับ จะได้รับเงินค่าข้าวเนี่ย
ประมาณตันละ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
นายประพัฒน์มาลาการผู้ว่าราชการจังหวัดตรวจเยี่ยมจุดจำหน่าย
ข้าวสารช่วยชาวนาที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาอำเภอลานศักดิ์
ที่เปิดให้ชาวนานำข้าวสารไปตั้งขายและยังมีเครื่องสี
ข้าวขนาดเล็กไว้บริการสีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารด้วย โดยมี
เกษตรกรสนใจนำข้าวไปสีแล้ววางขาย ซึ่งก็มีคนไปอุดหนุนอย่าง
ต่อเนื่องค่ะ เบื้องต้นจุดนี้จะเปิดขายข้าวสารไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงรายพลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด
นำกำลังพลลงแปลงนาเกษตรอินทรีย์ภายในมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด

ซึ่งนาข้าวดังกล่าวนะคะเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันปลูกขึ้นมาเพื่อเป็นแปลงนาสาธิต
และเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ช่วยกันถือว่าเป็นการฝึกซ้อมการเกี่ยวข้าว
ก่อนที่จะมีการจัดกำลังพลออกช่วยเหลือชาวนาเกี่ยวข้าวเหนียวที่กำลังใกล้จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวทั่วทั้งจังหวัดเชียงราย

นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัด เปิดโครงการรวมพลังซื้อข้าวจากมือชาวนาในรูปแบบเปิดตลาดให้ชาวนาเนี่ยขายข้าวฟรีครับผู้ว่าบอกว่าผลผลิตทางการเกษตรที่เข้าร่วมโครงการผ่านการคัดสรรและก็รับรองคุณภาพ ผู้บริโภคเลือกซื้อได้ด้วยความมั่นใจครับ ส่วนเกษตรกรที่มีข้าวหรือผลผลิตสามารถนำ
จำหน่ายได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยตัวโครงการนี้รวมพลังซื้อข้าวจากมือชาวนาก็จะเปิดจุดขายข้าวให้กับชาวนาที่สถานีบริการน้ำมันหรือว่า
ปั๊มปตทนั่นเองนะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วทั้งจังหวัดรวมทั้ง